ดีผีเล้าหมูต้องดูที่หมอปลานี่หลอนมากนะ

จบที่หมอปลาเพราะอะไรหมอปลาค้างคืนหนึ่ง
ตามที่เรารายงานไป สุดท้ายแล้วเจอจริงฮะ ครับ
เจอจริงขนลุกสู้เลยและเจอกับหมอปลาเต็ม
หลอนหมาหอนทั้งคืนครับ
ช่วงนี้ผมกำลังเข้ามา
ปรากฏว่าหมาเริ่มหอน
มีคือหมอปลาไม่ได้เป็นคนทำคอนเทนต์แบบนี้

แล้วเวลาเจอก็ของจริงล้วนๆไม่ต้องทำคอนเทนต์ใดทั้งสิ้น
หมอปลามือปราบสัมภเวษี
กี่โมงนะสามทุ่ม สามสี่ทุ่ม

หอนกันเกลียวเลยฮะปูเสือนอนที่เล้าหมูสุดท้ายแล้วก็เจอจริง
เจอจริงนี่แค่สเต็ปแรกนะไอ้หมาหอนต้อนรับเนี่ยแค่สเต็ปแรก
จากนั้นมาอย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีตีหนึ่ง
ตีหนึ่งเกิดอะไรขึ้นตีหนึ่งหมอปลาใช้คำว่ากึ่งหลับกึ่งตื่น
แต่จะเทไปทางหลับมากกว่าพอเทไปทางหลับแปลว่าอะไร
หมอปลาได้ยินเสียงแปลกคล้ายคนเดินพอมองไปไม่เห็น
แต่เหมือนเดินอยู่ที่เล้าหมู เดินอยู่ที่เล้าหมูพอชะโงกไปดู อ่า
อันนี้กึ่งหลับกึ่งตื่นนะพอชะโงกไปดูเฮ้ยไม่เจอคน
แต่เจอเต่าฮะ ไปเจอเต่าเต่ารูปร่างหน้าตาแปลกประหลาดเหลือเกิน
นั่นคือช่วงตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่พอมาตีห้าเจอวิญญาณผู้ชาย
รูปร่างสูงใหญ่ดำถมึนและพูดดังชัดเจนเลย
มึงอย่ามายุ่งคือด่าหมอปลาเลยตะคอกใส่หมอปลาเลย
อย่ามายุ่งหมอปลาก็เลยตกใจกับเหตุการณ์นี้ว่าตกลงใช้คำว่ากูในใจหมอปลา
กูหลับหรือกูตื่นวะเนี่ยหมดหลับอยู่นะฮะกึ่งหลับกึ่งตื่นอยู่
แล้วหมอปลาก็มาเจอไอ้เจ้าเต่าเหมือนกันอย่างที่บอกไว้
ตื่นขึ้นมาอีกทีหมอปลาถามทีมงานเจอไหม เจอไหม
มีใครเจอหรือใครฝันหรือใครเห็นเต่าไหมหมอปลาเจอเต่าเผือกร่างใหญ่
เต่าเผือกยักษ์ลูกน้องหมอปลาเจอเต่าเหมือนกัน
แต่ไม่ใช่เต่าตัวเดียวกันกับหมอปลาเป็นเต่าที่ตัวเล็กกว่า
สภาพรูปร่างหน้าตาไม่เหมือนเต่าตัวนี้อันนี้หมอปลาเห็น
แล้วก็เจอวิญญาณด้วยนะฮะหมอปลาบอกเออมันมีความประหลาดเกิดขึ้น
อันนี้ชัดเจนหมอปลาเชื่อว่านี่คือวิญญาณของผี ผีไม้เล้าหมู ครับ
เรียกง่ายคือเป็นผีโป่งฮะเพราะว่าหมอปลาสัมผัสแรกเนี่ย
รู้สึกได้ทันทีตั้งแต่ก้าวแรกที่มาที่นี่อยู่แล้ว
บอกมันมั่นใจมั่นใจว่าผีที่ว่านี่ไม่ใช่ผีสัมภเวษีไปมา
มันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วมันอยู่ที่ไม้มันสิงอยู่ที่ไม้แล้วหมู
พอคุณอรันเจ้าของบ้านเอาไม้เล้าหมูมาทำบ้านผีมันก็ตามมาที่บ้าน
หลอกหลอนคุณอลันเนี่ยทุกวันทุกคืนเอายืนยันอีกทีหมอปลา
มันน่าจะเกิดจากดินโป่งดินโป่งก็คือสถานที่ที่มันสะสมพลังงานของสิ่งไม่ดีเกี่ยวกับวิญญาณ
ซึ่งตรงดินโป่งถ้าใครได้ศึกษาก็จะรู้ว่ามันเป็นดินที่สัตว์เนี่ย มันชอบขุดคุยเอาไปกิน
และมันเป็นที่อยู่ของพวกสัมภเวสีนี่แหละมันคือสัตว์เดรัจฉาน
แต่ถ้ามนุษย์มาก้าวไก่พวกนี้มันก็จะหลอกหลอนนะครับ
ส่วนในการช่วยเหลือครอบครัวนี้ก็คือทำน้ำมนต์องค์การธรณีสาร
แล้วก็สวดถอนพลังงานเหล่านี้ให้ออกไปครับ

แล้วหมอปลามาท้าพิสูจน์ผีก็เจอกับตัวเองเหมือนกัน
พอเข้ามาก็รู้สึกจะโอ้โหผมไม่ไหวผมแย่ผมแย่

หลังจากนั้นมาหมอปลาก็ได้เริ่มทำพิธีทำพิธีคือสวดถอน
พอสวดถอนเสร็จเนี่ยคนที่อยู่ก็ไม่รู้หมอปลาก็ไม่แน่ใจ
แต่คนที่อยู่เนี่ยเขาก็สบายใจแล้ว
กับการที่หมอปลามาร่วมทำพิธีสวดถอนให้
หลังจากนี้ก็เชื่อว่าชีวิตดีจะกลับมาเหมือนเดิม
อย่าให้มีผีมายุ่มย่ามอีกเลยฮะ

จบภารกิจผีเล้าหมู